เอาไปดูกันหน่อยนะคะว่าผีตนไหนถึงขั้นทำให้หมอปลาต้องออกมาท้าผ่านสื่อเลยบอกว่าดูสิ
ว่าหมอปลากับผีเนี่ยใครมันจะแน่กว่ากัน
เหตุการณ์นี้เริ่มต้นที่ตาคลีจังหวัดนครสวรรค์นะคะผู้หญิงคนนึงค่ะ
ไปเก็บสร้อยคนตายมาใส่แล้วหลังจากนั้นเธอไม่เหมือนเดิมอีกเลย ออกมา มาพาไปอยู่ได้แล้วมา เราไม่ทำร้ายเธอ เราไม่ทำร้ายวิญญาณเราไม่ได้กดขี่แบบหมอผีอะ ผู้หญิงที่บอกว่าเอาสร้อย

แผลกดทับด้วย สามีพี่หนาเล่าบอกเดิมทีเนี่ยตัวเขากับพี่หนามีอาชีพรับจ้างทั่วไปร่างกายแข็งแรงดี
กระทั่งหลายสิบปีก่อนในพื้นที่อำเภอตาคลีมันมีเหตุรถแก๊สระเบิด
และเป็นจังหวะที่มีผู้ชายขี่มอเตอร์ไซค์มาพอดี
ก็เลยถูกเศษถังแก๊สเนี่ยกระเด็นใส่จนคอขาด
เสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุ
หลังจากนั้นไม่กี่วันตัวพี่นิดกับพี่หนาก็ไปที่จุดเกิดเหตุพอดีผ่านไป
เขาบอกไปยังเจอชิ้นส่วนแบบลำไส้อวัยวะภายในของคนอยู่เลย

แล้วก็ไปเจอสร้อยคอสแตนเลสตกอยู่ข้าง
หนาก็เอามาสวมเข้าที่คอแล้วกลับบ้าน
โดยที่ไม่รู้ว่าสร้อยเส้นนั้นเป็นของคนตาย
ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาพี่หนามีอาการแปลกตลอดเลย
เขาบอกไปไหนก็เห็นแต่ผี
เห็นวิญญาณผู้ชายมาปรากฏตัว
จนบอกอุ๊ยกลัวมากเลยเลยเอาสร้อยไปถวายให้ที่วัด

ทีนี้พี่นิดเองเนี่ยเขามีความเชื่อเรื่องพญานาค
เขาก็ไปเอาพญานาคมาบูชาที่บ้าน
พอพี่หนาเห็นรูปปั้นพญานาคเท่านั้นแหละ
ทุบพังหมดเลยค่ะ
เศษซากที่เหลือก็เลยต้องเอาไปถวายวัดอีกเหมือนเดิมนะคะนี่
รูปปั้นอันนี้พี่หนาแกทุบซะเละเลยนะคะ
แล้วตลอดสิบปีที่ผ่านมาพี่นิดบอกเคยพาเมียไปรักษาที่โรงพยาบาลก่อนแล้ว

พาไปหาพระให้อาบน้ำมนต์ก็ไม่หายเหมือนกัน
สามเดือนที่ผ่านมาอาการซุดอาการหนักเลยเพราะไม่พูดไม่จากับใคร

สามเดือนกว่าไม่พูดไม่นอนเลย

พอหลังจากนั้นมาก็สัก ไม่นานเท่าไหร่
หาปลาหาอะไรไปไงก็แล้วแต่

เห็นว่าผู้ชายคนนี้ติดตาม
พอนานมาก็เงียบหายไป
ก็จนมาจนถึงทุกวันนี้

แล้วมึงมาใหม่มาอยู่ในร่างเมียกูทำไม

ก็อยากให้หมอปลา

เออท่านเก่ง เลย พอ บ่อปลาอะไรแม่

วันเนี่ยพี่หนาก็ลุกขึ้นได้เองเหมือนคนปกติแต่พูดจากรียา
ไม่เหมือนคนเดิมดูก้าวร้าวเคยถึงขั้นให้ตำรวจ
จับส่งโรงพยาบาลก็มีกลับมาก็นอนนะคะแต่นอนลืมตาค่ะ
ไม่รู้ว่าตกลงตอนนี้ผีตัวไหนอยู่ในร่างพี่หนา
กันแน่เพราะนี่หน้าแถวหน้าปากซอยเพิ่งจะมีคนผูกคอตายไป
หมอปลารู้เรื่องแล้วหมอปลาบอกว่าไงรู้ไหม ว่ายังไง
โกรธมากเลยนะ โกรธผีหัวขาด ที่ไปสิง โกรธใคร ทำไมล่ะ
ร่างพี่หนาพี่หนาเขาไม่รู้เรื่องอะไรด้วยเลยแค่เอา
สร้อยไปใส่ทำไมต้องไปสิงร่างเขาจนไปทำเขาแบบนั้น
นั่นไง เดี๋ยวเถอะนะเดี๋ยวเถอะนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าระหว่าง
หมอปลากับผีหัวขาดใครมันจะแน่กว่ากัน หัวขาดเล่นงาน และผมก็เชื่อตามครอบครัวเขานะว่า ตอนนี้ผีหัวขาดเล่นงานเขาอยู่ แต่ใจผมก็มีความโกรธผีหัวขาด ก็ผู้หญิงคนนั้น
ไม่รู้ครับว่ามันเป็นของคุณ เขาคิดว่าเป็นของข้างถนน ทำไมคุณมาโกรธมาแค้นอะไรกับเขานักหนา ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยววันจันทร์เนี่ย
ผมจะลงพื้นที่ไปพิสูจน์ว่าผีหัวขาด
กับหมอปลาใครจะแน่ประการ
คุณไม่กลัวเวรกลัวกรรมเหรอ ตายไปแล้วก็กลับพบกลับภูมิไปเสีย
เขาเอาสร้อยเราไปใส่เราก็ได้บุญด้วย
รอดูนะคะเขาไม่รู้ว่าเขาจะไปเปิดศึกกันวันไหนด้วย
เดี๋ยวอรัชพรจะตามให้ไม่ต้องกลัวครับท่านผู้ชมครับ นี่แหละค่ะ